มีผู้ชายคนหนึ่งไปเติมน้ำมันนะครับเขาเติมสามร้อยนะครับ
เติมสามร้อยเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันก็ขึ้นสามร้อยนั่นแหละตรงหัวจ่ายถังจ่ายน้ำมัน
แต่เขาสังเกตเห็นว่าไอ้ตรงจำนวนลิตรมันไม่ขึ้น
ก็เลยถามเด็กปั๊มเป็นผู้ชายเป็นชาวเมียนมาบอกตกลงเติมเท่าไหร่
ถามไปถามมาไล่ไปไล่มาเขาก็ไปกดอะไรไม่รู้ปุ๊บ
มันก็เปลี่ยนใหม่เป็นสองร้อยแล้วก็มีจำนวนลิตรขึ้น

เขาบอกอย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้คุณคุณทำแบบนี้เนี่ยคุณจะมายักเงินผมหรือเปล่าแล้ว

คือเขาแจ้งแล้วตำรวจมาด้วยเพียงแต่ว่าเขายังไม่แจ้งความเพราะว่า
แต่ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์ว่าต้องระวังให้ดีนะฮะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่พี่พี่สั่งสามร้อยแต่เติมพี่สองร้อยยักไปร้อยหนึ่งถ้าจับไม่

หรือไม่ยอมรับเดี๋ยวจะต้องเปิดกล้องเรียกตำรวจ อย่าคิดว่า
ยอมรับไหม เมื่อกี้ยังพูด
กี้เนี้ยว่ายักไปร้อยหนึ่ง ไม่อยากแล้วพี่ เมื่อกี้
ยักไปร้อยหนึ่งใช่ไหม พี่ไม่ต้องถ่ายรูปผม โอเคงั้นเอาเรื่องนะ โอ้ย ยอมรับจบ ยอมรับจบ โอเคครับ เออทีหลังอย่าทำอีกนะ
คือพนักงานคนนี้เขาก็สุดท้ายเขาก็บอกว่าโอเค
แต่ว่าผมดูคลิปอย่างละเอียดแล้วเนี่ยเหมือนกับพนักงานเด็กปั๊มคนนี้เนี่ย
พอเขาหันไปดูเนี่ยคือมันเป็นสามร้อยแต่ไม่มีจำนวนลิตรที่เติมขึ้นไป
เขาเติมให้เจ้าของคลิปเนี่ยบอกเขาเติมให้ผมแค่สองร้อย
แต่ความจริงไม่ใช่สุดท้ายไล่ไปไล่มาเนี่ยเอาเงินมาคืนหนึ่งร้อยนะฮะ
เขาแจ้งตำรวจนะฮะตำรวจมานะครับตำรวจเนี่ยมาถึงที่ปั๊มด้วยนะครับ
ถ้าดูคลิปไปเรื่อยเนี่ยจะมีภาพตอนที่ตำรวจเนี่ยมาถึงแล้วก็มาซักไซส์ไล่เลี่ยงกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
วันนี้นี่ฮะตำรวจมานะครับสุดท้ายตำรวจมาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แจ้งความนะ
ไม่ได้ถึงขั้นแจ้งความแค่อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจกัน
เราไปเจอคนที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับผู้ชายเสื้อดำคนนี้นะฮะ
ที่ปั๊มแห่งหนึ่งย่านพระรามสามนะฮะก็ตามที่เล่าให้ฟังแล้วครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
ชื่อจริงคือนายเอกพงศ์อินสุภาธรอายุสามสิบสามปีนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวฟังเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ
ตอนแรกผมไม่ได้เอาเรื่องหรอกแต่ว่าเขากวนผมอะ
กวนแบบเอาที่พี่สบายใจอะแบบอย่างนี้ผมก็เลยก็เลยอัดคลิป
ไม่สำนึกพี่ ยังมาเดิน กวนตีนมากอะพี่
แบบเอาที่พี่สบายใจอะไม่ต้องมาถ่ายไม่ต้องมาถ่ายหน้าผมแบบเนี้ย
ถ้าขอโทษแต่แรกก็จบแล้วแต่มากวนผมนะพี่
กวนจนแบบผมเก็บอารมณ์แบบสุดแล้ววันนั้น
แล้ววันนั้นผมก็เสียเวลาผมก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร
เพราะผมก็เสียโยนงานคนอื่นไปไม่ได้เงินเลยก็ไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องอะไร คือตัวเราคือเราก็ไม่ได้ตั้งใจเรียกร้องอะไรอยู่แล้ว ไม่

คือคุณเอกพงศ์เขาก็มองประมาณว่าถ้าคันเขาหนึ่งร้อย
แล้วคันอื่นถูกคันละร้อยสองร้อยอย่างนี้
มันจะรวมกันเป็นเท่าไหร่นะฮะสุดท้ายไม่ได้แจ้งความนะครับ
เพราะว่าไม่ได้อยากจะเอาเรื่องแต่แรกอยู่แล้ว
แต่อยากจะให้รู้ตัวว่าอย่าไปทำแบบนี้มีคนเขาจับได้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่ปั๊มที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลอะไรนะครับ
เพราะว่าต้องให้คุยกับผู้จัดการปั๊มเท่านั้น
เราก็โทรไปสอบถามทางผู้จัดการปั๊มนะครับ
ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ได้พูดคุยกับทางเจ้าของปั๊มแล้วนะครับ

แต่ว่าเราได้ข้อมูลมาว่า
เขาได้ทำการให้พนักงานคนนี้ที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ย

หลังจากที่เกิดกรณีปัญหากับลูกค้าในกรณีนี้เกิดขึ้นนะครับ

ไม่เกี่ยวข้องกับทางปั๊มเขาหรอกนะฮะ ครับ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ